คุณผู้ชมคะมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะคะ
โพสต์ภาพและเรื่องราวเอาไว้ในเฟซบุ๊คส่วนตัว
บอกว่าเป็นเรื่องของการเตือนภัย
มีแก๊งลักเด็กที่สยามสแควร์

ข้อความที่โพสต์เอาไว้เขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
ว่าเมื่อช่วงเที่ยงสามสิบเอ็ดมีนาคมก็คือเมื่อวาน
ลูกชายได้ยืนรอให้พ่อมารับ
ลูกชายไปเรียนที่สยามสแควร์เหมือนกับไปเรียนพิเศษนะคะ
จู่ลูกชายถูกป้าคนหนึ่งจูงมือไป

แล้วก็บอกว่าให้แกล้งทำเป็นแม่ลูกกันด้วย
พาลูกชายไปที่ซุ้มจัดงานน้ำยี่ห้อหนึ่งอะค่ะ

มีพี่ที่ซุ้มคนหนึ่งสังเกตว่า
หน้าตาผิวพันธุ์การแต่งตัวของคุณป้าที่จูงเด็กไป

เขาก็ถามถามเด็กว่ารู้จักป้าคนนี้ไหม

นี่แล้วก็โชคดีที่ตัวพ่อเด็กโทรมาพอดี
พี่ที่ซุ้มก็เลยบอกป้าคนนี้ว่าปล่อยน้องไปพ่อมารับน้องแล้ว
ลูกชายก็เลยเดินจากป้าคนนี้มา
แต่ป้าคนนี้ก็ยังพูดไล่ตามหลังว่าทำไมอะ
นี่แต่ตัวเด็กก็ไม่หันไปแล้วรีบเดินขึ้นรถพ่อไป
คนโพสต์ก็เลยบอกว่าไม่อยากจะคิด
ว่าถ้าพ่อเด็กโทรมาช้ากว่านี้ไม่มีพลเมืองดีช่วย
ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นคนเป็นแม่อย่างเราคงใจสลาย

คือประมาณว่าคุณพ่อไปรับลูกยืนรอพ่อ

ดูสิทางคุณแม่ก็เลยบอกว่า

แล้วก็แจ้งฝ่ายอาคารขอดูรูปจากกล้องวงจรปิด
หัวหน้าฝ่ายอาคารก็ช่วยเหลือดีมาก ก็แจ้งหน่วยรักษาความปลอดภัยทุกจุดเนี่ยค่ะเขาก็ช่วยตรวจสอบให้ก็เลยได้ภาพนี้มา ทีมข่าวของเราก็เลยติดต่อไปที่เจ้าของโพสต์นะคะเพื่อสอบถามเรื่องนี้เจ้าของโพสต์ชี้แจงผ่านทางโทรศัพท์สั้นๆบอกว่าเธอเป็นแม่ของเด็กชายที่ถูกคุณป้าคนนี้จูงมือไป เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงเมื่อวาน รอืมครับ อืมู้เรื่องเพราะว่าสามีกับลูกชายไปเล่าให้ฟังก็เลย ไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดก็เลยเห็นรูปพรรณสันฐานของผู้หญิงวัยกลางคนคนนี้ตามนี้นะคะครับ
เป็นแม่ของเธอเองเป็นคนดีมีอาชีพสุจริต
ไม่ใช่มิจฉาชีพลักพาตัวเด็กตามที่ถูกกล่าวหา
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ไปลักพาตัวเด็ก อ่าแล้วยังไง
เราก็เลยถามไปที่สอนอปทุมวันเพราะว่าทางคุณแม่ที่เขาโพสต์นะคะ
เขาแจ้งความเอาไว้ที่สอนอปทุมวันนะคะเขาบอกว่าเนี่ย
ก็เลยต้องไปถามความคืบหน้าเพิ่มเติม ซึ่งเรื่องนี้นะคะ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะผู้หญิงวัยกลางคนที่อยู่ในคลิปภาพเมื่อสักครู่อะค่ะ
เขาไปที่สนปทุมวันนะ ไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
ให้ปากคำอยู่สักประมาณสองชั่วโมงทางครอบครัวบอกว่า
ตอนนี้ก็ไม่ติดใจเอาความแล้วแต่ก่อนหน้านี้เขารู้สึกว่า
เขาอยากจะแจ้งความเอาผิดคุณแม่ที่โพสต์ภาพ
กล่าวหาว่าผู้หญิงในคลิปภาพที่จูงเด็กเป็นมิจฉาชีพ
อยากจะเอาเรื่องเพราะว่าถูกกล่าวหาว่าเป็นแก๊งลักพาตัวเด็ก
เขาก็เลยไปพบกับตำรวจไปยืนยันว่าไม่ใช่แก๊งลักพาตัวเด็กนะ
ทีแรกบอกว่าทำให้ครอบครัวเขาเสื่อมเสียชื่อเสียง
ใช่แต่ก็ตำรวจคุยกันอยู่สองชั่วโมงเนี่ยก็เลยบอกว่า
ไม่ติดใจเอาความคุณแม่ที่โพสต์แล้ว คือ เดี๋ยวก่อนมันยังไงคืออ่าท่านผู้ชมว่ายังไง
แต่ว่าแม่เขาบอกว่าอยู่ดีมาดึงมือลูกเขาไป
บอกว่าเนี่ยลูกเขาเกือบถูกแก๊งลักพาตัวเด็กมาเอาตัวไป

มุมของคนที่พาตัวไปบอกว่าทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงนะ ค่ะ
ดีนะเขาไม่ฟ้องเอาเนี่ยเพราะเขาเป็นคนดีนะเขาไม่ใช่แก๊งลักพาตัวเด็ก
มันยังไงเนี่ย คือทางฝั่งผู้หญิงที่จูงเด็กไปเนี่ยนะเขาบอกว่า
เรื่องทั้งเกิดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องเข้าใจผิด วันนั้นเนี่ยที่
ห้างสรรพสินค้ามีบูธแจกของฟรีแต่มีเงื่อนไขว่าคุณจะได้รับอ่า
ของฟรีก็ต่อเมื่อ มีลูกมาด้วย ก็เลยไปดึงเด็กที่ อ่าแล้วยังไง
เป็นลูกคนอื่น ก็เลยไปดึงลูกคนอื่นเขา ตัวเองไม่มีลูกไง
อะอยากจะไปรับของฟรี แต่พอเขาไปโพสต์บอกว่าลูกเขาเจอ
แบบนี้เพื่อเตือนภัยกลับบอกว่ามาทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงเนี่ย
ช่วยหน่อยไปแสดงตัวเป็นลูกหน่อยอยากรับของฟรี

ดี อ่า
เกิดการเข้าใจผิดกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ที่เหลือก็คุณตำรวจว่าให้คุยกับคุณตำรวจนะ
แล้วอย่างนี้ก็คือยอมความไหมครับกับฝั่งนู้น
ไม่ติดใจอะไรเพราะว่าเราก็มาแสดงความบริสุทธิ์ใจกันเฉย

แต่ทางคุณแม่ของเด็กเขาจะเอาเรื่องหรือเปล่าแล้วเนี่ย
คือทางนี้ไม่มีสิทธิ์จะไปบอกว่าไม่ติดใจอะไรด้วยซ้ำ
เขาไม่ติดใจทางนู้นโชคดีแล้วถ้าเขาจะเอาจริงเนี่ย
คือพนักงานสอบสวนสนปทุมวันก็เลยบอกแบบนี้ค่ะ
คดีนี้เอากันตรงก็ยอมความกันได้แหละ
คู่กรณีทั้งสองฝ่ายเขาเจรจากันผ่านทางโทรศัพท์แล้ว
ระหว่างที่ให้ปากคำกับทางตำรวจนะคะ
ฝั่งทางคนที่ไปจูงเด็กให้ปากคำกับตำรวจ
แล้วก็มีการยกถูหาทางคุณแม่ที่โพสต์ข้อความ
ก็คุยกันแล้วเจรจากันแล้วสองฝ่ายไม่ติดใจเอาความอะไรกัน
ทางฝั่งคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นมิจฉาชีพแก๊งลักเด็กเนี่ยนะ
ก็ได้ขอให้ทางคุณแม่ที่โพสต์เรื่องนี้ลบโพสต์
แล้วก็ลบข้อมูลทั้งหมดออกไปคุณแม่ก็ลบแล้วนะคะ
โพสต์ออกไปเรียบร้อยพนักงานสอบสวนก็เลยบอกว่า
ก็ต้องระมัดระวังให้ดีเวลาจะโพสต์อะไร
ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องราวที่มันไม่จริงเนี่ย
คนโพสต์เองอาจจะถูกฟ้อง อาจจะถูกดำเนินคดีได้

อาจจะถูกดำเนินคดีเป็นฐานความผิดพรบคอมพิวเตอร์
ฐานนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ